เมื่อวานนี้ซุปตาห้างแตกจริงนะคะ
สำหรับ ฝ่ายชายกันบ้างมาริโอเมาเลอร์นะคะ

นี่ไงคุณไปถึงอินโดนีเซียเป็นยังไงคะห้างเกือบแตกเลยค่ะ
จนมีการเป็นลมเป็นแรงกันเกิดขึ้นเนี่ยนะ

นี่ไงเสียงกรี๊ดแบบถล่มทลาย
บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะคุณค่ะ
มีแฟนชาวอีเหนามารอให้การต้อนรับ

ก่อนที่หนุ่มโอ้นะคะพร้อมด้วยนางศรีสุดาวรรณพินโยศักดิ์
รองผู้ว่าการด้านตลาดเอเชียแปซิฟิกใต้

จะเดินทางไปร่วมงานแถลงข่าวกิจกรรม

ถึงการเดินทางมาจัดกิจกรรมแฟนมิตติ้ง
โดยหลังจากเปิดโอกาสให้สื่ออินโดนะคะ
ได้พบปากพูดคุยอย่างใกล้ชิดเป็นกันเองสุดแล้ว

ให้ร่วมตามลุ้นตามเชียร์เขาด้วยค่ะ
สวัสดีครับชาวไทยรัฐทีวีครับวันนี้ก็อยู่ที่จาการ์ตานะครับ
จะมีอะไรพิเศษต้องตามไปดูครับ
แบบนี้ค่ะต้องยกฉายาซุปตาห้างแตกฝ่ายชายให้เขาแล้วล่ะค่ะ
สำหรับหนุ่มมาริโอนะคะเพราะว่าแฟนคลับชาวอีเหนาเนี่ย
แห่แหนกันมาจากทั่วทุกสารทิศเลยเพื่อมารอพบหน้าพระเอกชาวไทยค่ะ
จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยในตลาดอาเซียนผ่านกระแส T-Pop ค่ะ
ในกรุงจากาต้าค่ะสถานที่จัดงานนะคะ ห้าหก ชั้นที่คลาคล่ำไปด้วยแฟนคลับของหนุ่มโอ้เนี่ย
ที่ต่างเบียดเสียดกันเลยนะคะดันรั้วกั้นกันสุดฤทธิ์
เพื่อหวังจะได้ใกล้ชิดพระเอกชาวไทยให้ได้มากที่สุดค่ะ ซึ่งไม่ว่าหนุ่มโอ้จะพูดคุยแล้วก็เล่นเกม
หรือว่าทำอะไรบนเวทีนะคะแฟนต่างก็ส่งเสียงกรี๊ดสนั่น

ประทับใจครับแฟนที่อินโดก็โอ้โหมาให้กำลังใจเยอะมากครับ
ขึ้นไปถึงชั้นห้าชั้นหกเลยครับ
เขาก็มากันเยอะจริงครับก็ถือว่าเยอะเพราะว่าเยอะที่สุดครับ
รู้สึกดีใจครับแล้วก็ได้พูดถึงประเทศไทยด้วย
ให้เขาได้เห็นแบบที่สวยบ้านเราด้วยก็ได้
เหมือนได้แชร์กันนะครับได้ได้ลองพูดภาษาเขาเขาพูดภาษาเราอะไร
ก็เหมือนได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันก็น่ารักดีครับ
ผมคิดเสมอว่าคนที่เขาเป็นแฟนคลับเราเขาก็คือเหมือนเหมือนเป็นเพื่อน
เหมือนเป็นลูกค้าเราอะครับเหมือนเขาเป็นเขาเป็นแบบคนที่เขารักเรา
เราก็ต้องเราได้รับความรู้สึกนั้นเราก็แบบมีกำลังใจครับ